คุณผู้ชมทีนี้มาดูข่าวนี้นะคะยังไม่แน่ใจว่าหนึ่งครูผู้เสียชีวิตเนี่ยโรคกำเริบ
แล้วก็เสียชีวิตด้วยตัวท่านเองหรือสองเป็นเหตุฆาตกรรม
เพราะก็ยังมีการพบพิรุธหลายจุดเหมือนกันนะคะดิฉันกำลังพูดถึงการเสียชีวิตของครูโน๊ต
โน๊ตเป็นผู้ช่วยคณะบดีของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เธอเสียชีวิตตั้งแต่วันครูค่ะคือสิบหกมกราคมเนี่ยเป็นวันครูนะคะ
เธอหายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่ไปร่วมกิจกรรมวันครูที่โรงเรียนและที่มหาลัย
เพื่อนครูเองก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ณวันนั้นเนี่ยไม่ได้มีการติดต่อมาที่ครูโน๊ตนะคะ
ติดต่อมาอีกทีคือสิบแปดแล้วติดต่อพ่อแม่ของคุณโน๊ตโทรไปหาพ่อแม่อยู่ที่จังหวัดชนบุรี
แต่ตัวครูอยู่ที่ทำงานคือที่ฉะเชิงเศร้าปรากฏว่าโทรไปหาพ่อแม่
พ่อแม่ก็บอกว่าติดต่อครูโน๊ตไม่ได้เหมือนกันสุดท้ายเพื่อนครูค่ะตัดสินใจมาที่บ้านพักครูโน๊ต ค่ะ
ใช้กุญแจสำรองเปิดเข้าไปปรากฏว่าครูโน๊ตกลายเป็นศพอยู่ในห้องน้ำชั้นสองของบ้าน
แล้วก็มีเลือดไหลเป็นทางเลยนะคะที่สำคัญพบเลือดที่อวัยวะเพศของครูโน๊ตด้วย
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นคือเป็นเลือดประจำเดือนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย
เพราะมันมีการพบพิรุธหลายจุดแต่ว่าเอาข้อมูลที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ
ตำรวจสภเมืองฉะเชิงเซาค่ะก็หลังจากได้รับเหตุแล้วลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุ
ไปห้องน้ำชั้นสองของบ้านที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
พอไปถึงเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าไปพบรอยเลือดหยดเป็นทางยาวภายในห้องน้ำชั้นสองของบ้าน
ครูโน๊ตอายุสี่สิบปีนะคะซึ่งปัจจุบันครูโน๊ตเป็นผู้ช่วยคณะบดีคณะครูศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ราชนครินทร์จังหวัดฉะเชิงเซาแล้วก็เป็นอาจารย์โรงเรียนสาธิต
มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์แล้วก็เป็นอดีตประธานสาขาการสอนภาษาไทยคณะครุศาสตร์ด้วย
ตอนไปถึงไปพบสภาพของครูโน๊ตนอนหงายเปลือยกายมีผ้าขนหนูสีชมพูคุมร่างของเธออยู่
ทีนี้ถามว่าพิรุษเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ อืม คำถามคือใครเคลื่อนย้าย หรืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าก่อนที่
ครูโน๊ตจะเสียชีวิตเนี่ยครูโน๊ตอาจจะพยายามที่จะตะเกียกตะกาย
ไปขอความช่วยเหลือจากใครหรือเปล่าศพมันก็เลยลักษณะคือมีการเคลื่อน
ทีนี้มาจุดที่สองค่ะที่เป็นพิรุษเนี่ย
หลังจากที่ตรวจสภาพศพเรียบร้อยแล้ว
ไปสู่ตรวจสอบภายในบ้านไม่พบร่องรอยการถูกรื้อค้นทรัพย์สิน
ไม่พบร่องรอยการถูกงัดแงะใดทั้งสิ้น
มีเพียงโทรศัพท์มือถือของผู้ตายเท่านั้น
ที่หายไปพร้อมกับกุญแจบ้าน รถยนต์ก็ยังอยู่ครบ ครับ
รถจักรยานยนต์ก็ยังอยู่แล้วถามว่ามือถือกับกุญแจบ้านหายไปไหน
หรือตำรวจยังหาไม่เจอนะตอนนั้นค่ะพิรุษที่สามค่ะคุณผู้ชม
จากการตรวจสอบบ้านพักของผู้ตายไม่พบร่องรอยการถูกงัดแงะ
ไม่พบร่องรอยการถูกรื้อค้นพบเพียงร่องรอยการปีนป่ายผนังบ้าน
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้ครูโน๊ตติดต่อช่างให้มาซ่อมอะไรหรือเปล่า
ก็เลยมีรอยเท้านะคะเพราะฉะนั้นแล้วตำรวจก็เลยบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้จริงว่าเป็นเหตุฆาตกรรมอำพลาง
หรือเป็นเพราะว่าครูโน๊ตเสียชีวิตจากโรคหรือเปล่า
เพราะว่าจากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นของคุณหมอ
คุณหมอระบุบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตของครูโน๊ตเนี่ย
เป็นเพราะว่าระบบการไหลเวียนเลือดผิดปกติและการหายใจล้มเหลว
ถึงจะสามารถสรุปได้ว่าอันนี้มีคนที่มามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายครูโน๊ตหรือเปล่า
ทีนี้เราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะไปสอบถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวันพฤหัสบดีที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งก็เป็นวันครูไม่เห็นคุณครูโน๊ตมาออกมาจากบ้าน
ทั้งที่ว่าต้องไปร่วมกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยตอนนั้นเนี่ยนะไม่ได้เอกใจสงสัยอะไร
เพราะคิดว่าผู้ตายอาจจะป่วยหรือเปล่าแล้วก็นอนอยู่ในบ้านพัก
ก็เลยไม่ไปร่วมกิจกรรมที่มหาวิทยาลัย
พอเวลาผ่านไปสองวันเพื่อนครูเห็นผิดสังเกตแล้ว
ก็หายไป สิบเจ็ด ก็ไม่มาสอน สิบแปด ค่ะ สิบแปด มกราคมตัดสินใจเลยนะคะ
ติดต่อไปหาครูโน๊ตแต่ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้
ตัดสินใจค่ะไปหาครูโน๊ตที่บ้านพัก
พอไปหาครูโน๊ตที่บ้านพักเสร็จเนี่ยนะคะ
พอไปถึงไปพบว่าบ้านปิดประตูและมีกุญแจล็อกจากด้านนอกด้วย
หนึ่งว่าเหมือนไม่มีใครอยู่บ้านตัดสินใจโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่ของครูโน๊ต
ที่อยู่ที่พนัฐนิคมชนบุรีแต่ก็ได้รับคำตอบว่า
ครูโน๊ตผู้ตายไม่ได้ติดต่อมาเหมือนกัน
สุดท้ายแล้วก็เลยรีบนำกุญแจสำรองมาเปิดบ้าน
กระทั่งมาพบเป็นศพนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุ
เชิญตัวคุณพ่อคุณแม่ของครูโน๊ตมาสอบปากคำ
ก็พยายามหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดเนี่ยนะคะ
พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของครูโน๊ตผู้ตายอยู่สักประมาณร่วมสองชั่วโมง
อีกหนึ่งคนค่ะที่เมื่อวานนี้ผู้การจังหวัดฉะเชิงเซาบอกว่า
ได้มีการเชิญตัวมาสอบปากคำก็คือเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกัน
คือนายถนอมมากตันอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
มาสอบปากคำหลายชั่วโมงเลยนะคะ
ซึ่งคุณถนอมเองตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ก็บอกว่ายินดีที่จะให้ความร่วมมือกับตำรวจ
เพราะตัวเองก็บริสุทธิ์ใจเขาบอกแบบนี้

ไม่ได้ยินเลยเพราะว่าถ้าผมขึ้นนอนปุ๊บอะ

ตามตามวอลุ่มอยู่แล้วก็น่าจะไม่ได้ยิน

เป็นส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่าบ้านก็อยู่ใกล้กัน
แต่ผมก็โอเคคนเราไม่ได้ทำผิดไม่อะไร
ใช่ครับก็คือวันที่ผมกลับมาพอดี
คุณแม่คุณแม่ทางทางผู้เสียชีวิต
อ่าครับผมก็เดินเข้ามายกไหว้เขา
คุณป้าก็บอกว่าลูกเสียนะ
อยู่ห้องน้ำชั้นบนผมต้องตกใจเลยบอกอ้าว
ลื่นล้มหรือเปล่าเขาบอกว่าต้องต้องรอ

เอาล่ะคุณผู้ชมสรุปเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
ตำรวจบอกว่ายังไม่สรุปได้ว่าเกิดจากอะไร
แต่สิ่งที่น่าติดตามต่อก็คือ
บ้านของครูโน๊ตเนี่ยลักษณะคือมืดแล้วก็เปลี่ยว
ก่อนหน้านี้เนี่ยหมู่บ้านตรงนี้
เคยมีขโมยขโจรยกเขาด้วย

ก็ไม่รู้ว่าขโมยรู้ว่าครูโน๊ตอยู่คนเดียว